ช่วงนี้พาไปท่องเที่ยวนะคะพาไปไกลหน่อยไปนอกประเทศไทยเลยนะคะ
ฮอยอันถือว่าเป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์มากแห่งหนึ่งของเวียดนามนะคะ
เป็นเมืองที่องค์การยูเนสโก้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก
และที่เมืองนี้ส่วนใหญ่ประชาชนยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ทั้งบ้านเรือน
แล้วก็การต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ถ้าใครได้ไปสัมผัสมักจะบอกว่าเวลาดูเหมือนว่าจะเดินช้าลงค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศเรื่องนี้นะคะ จากรายงานของคุณกาญจนาปลื้มจิตค่ะ
ถนนสายเล็กที่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ

ในฮอยอันโอทาวที่เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นในยามบ่าย
เมื่อผู้คนพากันมาเลือกซื้อของที่ระลึก
และชมบ้านเรือนร้านรวงเก่าๆ
คือสะพานวัดหรือสะพานญี่ปุ่น

แลดูคลังและสะท้อนให้เห็นถึงความเก่าแก่ของเมือง
ที่สร้างขึ้นมากว่า สี่ร้อย ปี
บ้านเรือนฉาบด้วยสีเหลืองทำให้ดูคล้ายกับภาพวาดโบราณ
เดินลัดเลาะคลองมาจนถึงแม่น้ำทรูโบน
วิถีของชาวเวียดนามที่เราสัมผัสได้
คือการพายเรือในแม่น้ำใหญ่
นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ควรจะสัมผัสสักครั้ง
คือการนั่งสำล้อถีบ ซิกเนเจอร์ของฮอยอัน
นั่งเพลินชมเมืองเก่ารอบๆตัว ได้อรรถรสดีค่ะ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการมาท่องเที่ยวเมืองมรดกโลกอย่างฮอยอัน
ก็คือการล่องเรือแบบดั้งเดิมไปตามแนวลำน้ำนะคะ
เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวนั้นก็ได้ชื่นชมธรรมชาติที่งดงาม
แล้วก็ดูความเก่าแก่ของเมืองโอ้สนุกไปอีกอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ
เรือพายแบบดั้งเดิมจะร่องไปตามลำน้ำทรูโบน
สัมผัสความเย็นเหนือผิวน้ำ
คู่ไปกับการชมทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำ
ต้องบอกว่าสุดแสนจะคลาสสิกค่ะ
ชาวบ้านที่นี่คิดค่าบริการล่องเรือ สามสิบ นาที
ประมาณ หนึ่งแสนดอง หรือราวๆร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าหากว่าคำนวณเป็นเงินไทย
และค่าครองชีพที่ไม่สูงมากนัก
ทำให้ฮอยอันนับเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ

กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน